วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดตรังเนี่ยได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ผมยาวมากนะยาวเนี่ยเมตรครึ่งนะหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ผมไม่แน่ใจว่าจะยาวที่สุดในประเทศไทยหรือยังนะ
แต่ถ้าดูข้อมูลจากกินเนสบุ๊คที่เคยบันทึกเอาไว้เนี่ยผมดูเห็นเมื่อปีหกหนึ่งอะนะ
นี่ฮะผู้หญิงคนนี้ครับ อายุห้าสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าเธอมีผมผีช่อหรือว่ากล้าวนางธรณีนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ครับอยู่ที่ บ้านห้วยเร็ดตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง

เออดูสิเห็นไหมถ้าไว้อย่างนี้นี่นะ บรรยากาศที่บ้านวันนี้ก็คึกคักแล้วครับเพราะว่าชาวบ้าน
ทราบข่าวก็มาดูกันเยอะเลยนะปกติรู้กันแต่ในพื้นที่ตอนนี้ก็รู้กันหลายพื้นที่นี่ครับ
ลักษณะเส้นผมของเธอจะพันเป็นปมขมวดกันแบบแน่นตามธรรมชาติ
ไม่ต้องถามว่าหวียังไงเพราะว่าสางไม่ได้ฮะ

แกะให้หลุดกันออกไม่ได้มันพันกันแน่นไปหมด
ความยาวนะครับวัดแล้วนะฮะตอนนี้เท่ากับความสูงของตัวเธอเลย
เมตรห้าสิบเซนติเมตร นี่ครับ คงจะหนักด้วยแหละนะค่ะ นะคะ
ชาวบ้านเชื่อกันว่าใครที่มีเส้นผมยาวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วนะ
จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเจ้าของเส้นผมให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อันนี้ความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าผมผีช่อหรือกล้าวนางธรณี
ห้ามไปตัดทิ้งโดยเด็ดขาด ถ้าตัดทิ้งเมื่อไหร่จะเจ็บป่วย หรือไม่ก็ถึงขั้นบ้าหรือว่าเสียชีวิตได้
ยกเว้นจะได้ครูหมอมโนราหรือว่าผู้มีอาคมเก่งกล้าที่จะมาตัดให้เท่านั้น
ผมผีช่อเนี่ยต้องเป็นผู้มีอาคมเกร่งกล้า
หรือว่าครูหมอมโนรามาตัดให้

คือจะไปกินอาหารไปกินของตามงานศพไม่ได้

คือสาเหตุที่เส้นผมของนางเจียมเป็นผมผีช่อเนี่ยนะคะ
เจียมบอกว่าตัวเองก็มีผมปกติเหมือนคนอื่นแหละ
ตอนสมัยเด็กตอนที่เกิดมาพออายุ๓๐
มีผู้หญิงนุ่งชุดขาวมาเข้าฝัน
แล้วถามว่าจะให้ของดีทำให้ชีวิตดีขึ้นเอาไหม

แต่เขาสั่งห้าม ห้ามตัดผม ห้ามกินอาหารในงานศพ
ถ้าไม่เชื่อจะป่วยเป็นไข้
พอรุ่งเช้าค่ะก็พบว่าเส้นผมขมวดกันเป็นก้อนกระจุก

ถูกต้องเธอก็เลยไปบอกสามีว่าเธอฝันแบบนี้
แล้วอยู่ดีผมก็ขมวดกันแบบนี้
แล้วผมก็งอกมัดทบกันไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วก็ขมวดแน่นมากขึ้นนะคะ
เธอก็เลยปล่อยเลยค่ะปล่อยให้ยาวคือยาวถึงพื้น
ไม่คิดจะตัดก็ไม่ได้เป็นภาระอะไร
ส่วนคำถามที่ถามว่าแล้วจะซักยังไง

บอกว่าการดูแลทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ
คือสระได้ปกติแล้วก็แห้งเร็วด้วย

ใครมาเห็นขอถ่ายรูปตลอด

แถมก็เนี่ยก็มีการเข้าฝันให้โชคให้ลาบถูกหวยอะไรกันด้วยนะ
เราก็ว่าเอาไม้ของดีจะน้องฉันก็ไม่ใช่รู้นี่น่าไหวเลย ฉันก็เขารับ ก็ว่าเหลือของแบบไหนตรงกับน้า
ครับคนจะมากว่านั้นรูปหลังหน้าตาเป็นไปยัง
หน้าตาอยู่ช่วยอยู่งามอยู่หลังบาง แต่งจุดที่เก้าอย่าง มือจันก็ผมจัน ผมยาวนะ
ส่วนสามีของนางเจียมค่ะชื่อว่าในเจนศรีศุกร์อายุหกสิบสองปี
สามีก็บอกว่าตอนแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
แต่เส้นผมเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงจริงนะคะครับคือในจังหวัดตรัง

ว่ามีคนเป็นแบบนี้แต่เป็นแค่แป๊บเดียวแล้วผมก็ร่วง
บางคนเป็นเยอะแต่ก็ให้คนที่มีวิชาอาคมตัดออกไป

นายนรงศักดิ์คงฉางอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นปราชชาวบ้าน
บอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อของศาสนาพรามค่ะ
ที่เกิดจากอะไรบางอย่างโดนบันดาล
เลือกว่าจะเกิดขึ้นกับใครคนนั้นมีศิลธรรมไหม
ถ้าเป็นคนไม่ดีก็จะไม่เกิดลักษณะแบบนี้นะคะ
ส่วนใหญ่ไม่เคยให้โทษกับใครมีแต่ให้คุณ
ความได้มันมีที่โก้อยู่กุนนั่งยังก็ตีหน้าบื้นที่ กุนที่รำปูรากุนแต่อันเปรกว่าเปิดที่รำปูรา ตะวันปลามจะใกล้ออกไหม หลักการของปลามันนะคือเขาจะเหลือกว่ามาโยกเคย กุนนี้มีความเป็นตีนต่ำไม้ได้อยู่เนี่ย แต่ผู้เตี๋ยวไม่ดีเขาก็ไม่อยู่ ปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ก็บอกว่า
ถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์
ก็คือเกิดจากความผิดปกติของเซลล์เส้นผม
แต่พอเส้นผมหลุดออกมาแล้วงอกมาใหม่

ก็เลยบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

ตอนนี้ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปี